พระธาตุอินแขวนจำลองนะครับแห่งเมืองตราด

ไม่รู้ว่าเป็นลางบอกเหตุหรือเปล่า

เออเฮ้ยมันกัดกันเองเหรอ?
หรือยังไงมันจะกินกันหรือยังไง

ยกนี้สองนาทีกว่าจนสุดท้าย

ใต้ฐานบรรจุพระธาตุนะครับพระธาตุอินแขวนจำลอง
ในสำนักสงฆ์เขาคุณธรรมอำเภอเมืองจังหวัดตราดครับ
เมื่อวานนี้โดยชาวบ้านหลายคนเนี่ยนะฮะพบเห็นต่างบอกบอกว่า
ไม่รู้ว่านี่จะเป็นลางบอกเหตุอะไรหรือเปล่า
คุณผู้ชมเคยเห็นไหมผมไม่เคยเห็นตุ๊กแก่กัดกันนะ
สำนักสงฆ์แห่งนี้มีพระจำพรรษาเพียงสามรูปครับ
แล้วหลังจากสร้างพระธาตุอินแขวนจำลองแล้ว
ที่นี่กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยว ทางพระพุทธศาสนา
นี่ฮะนี่ครับคุณผู้ชมนะครับเป็นแลนด์มาร์คอีกแห่งหนึ่ง